สวัสดีครับ

เกาบ่อยในหน้ายุ่ยไปหมดแล้วเนี่ย
มาทำไรเธอต้องตายเป็นเหยื่อของคนไร้ใจ
ปล่อยให้อายมันตายไปเองมอง

ว่าบ่ใจ นั่นมันรถ

ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
ข้างรถก็รถมหาสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

มหาสนุก
ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก
สวัสดีครับ

รถมหาสนุก

ต้อง ขอนแก่น นั่นเอง นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ

เรามีเรื่องราวต่างๆมากมายทีเดียวมานำเสนอ
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือ
เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมธรรมชาติ
ของพื้นที่ที่เราได้มาแวะเวียนเยี่ยมเยี่ยนกัน

ภูเวียงต้องไปดูดินแดนเก่าแก่
เขื่อนอุบลรัฐ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อ่าใช่เขื่อนอุบลรัฐ
อ่าบอกได้ที่เที่ยวที่นี่นี่ครบ

แล้วก็มีความเป็นแบบตัวตนค่อนข้างมาก

วันนี้มาพบกับดารามหาสนุกของเราเลยดีกว่า
แซคเฟิร์นและนุ้ยเชิญยิ้ม
มาแล้วสามคนนะครับ อยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นด้วยกันหมดเลย สวัสดีค่ะ

มาบ่อยสิครับเพราะว่าบ้านเกิดผมอยู่ที่นี่ฮะ
คน ขอนแก่น เลยนี่ คนขอนแก่นครับผม
มาบ่อยสิคะเพราะว่าบ้านเกิดผัวหนูอยู่ที่นี่
เฮ้ยไม่ใช่ ครับผม พี่นุ้ย

ถ้าขอนแก่นนี่มาจะต้องมาหาหมอเท่านั้นครับ ฮะ

สองมือกุมเต้าเอวเด้าปากดูดทีนี้

ชอบจะมาดูลีลาท่าทางการควงแคนของเขา อย่างนี้

ถ้าพูดถึงนาฏศิลป์อีสานนึกถึงอะไร เออ

ของหนูดีดหอยค่ะ ไหโอ้ยเฮ้ย

เดี๋ยวจะเป็นอะไรให้ทุกคนเตรียมตัวไว้
ตอนนี้เชิญทั้งสามท่านเข้าประจำที่

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสาม
จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบ
ปริศนามหาสนุกต่อไป
มาถึงช่วงคนสัตว์สิ่งของมหาสนุกครับ
รอบนี้หนึ่งคะแนนนะครับถ้าตอบถูกครับ

ไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นคู่ครับ
เอาอย่างนี้เรียกเขามาพบเลยดีกว่า

ยืนตรงนี้เลยแดดหน่อยนะแดดหน่อยนะ
นี่ครับอยากถามดารามหาสนุกว่า
สองท่านเนี่ยเขามีอาชีพอะไร

จับเส้นจับอะไรได้แม่นเบิดครับผมครับผมครับ

เกี่ยวกับช่วงภาษาภาษาไร่ครับผมครับผม โอ้โหครับ

คือบอกก่อน ว่า ว่าพ่อสมบัติเนี่ยดู แม่นจริงๆ

หรือ สอง หมอแคน

หมายถึงว่าทุกประเภทแบบว่าเป็นแคนเป็นสายเรื่องของพ่ออยู่แล้วครับแคนนี่ครับผม

รักษาประเภทประเพณีพื้นบ้านมา
ตั้งแต่กำเนิดแล้วลูกแขนนี่ครับผม ครับ
หรือสามเป็นหมอนวดจับเส้น

โทษนะลำทรงลำไส้ไม่ดี

ว่าแต่เขาพูดอะไรบ้างก็ไม่รู้
หมอดูหมอแคนหมอจับเส้น

ผมว่าคุณพ่อที่ใส่แว่นเหมือนตีใหญ่เนี่ยนะฮะ
น่าจะเป็นหมอหมอจับเส้นมากกว่า นะครับ หมอดู สายตาท่านคง เสียแน่ อ่า ไม่น่าจะใช่ ใช่ครับต้องดู

เป็นหมอจับเส้นของผมเดานะเป็นหมอจับเส้น
ใจหนูอยากตอบเหมือนพี่นุ้ยมากเลย
คือเวลาที่เขาพูดข้อมูลของหมอจับเส้นเนี่ยเขา

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวนะครับ
ข้อนี้หนึ่งคะแนนถ้าใครตอบถูกนะครับ

ประกอบอาชีพอะไร

เอาล่ะครับมีหมอแคนอยู่สอง

ว่าคุณพ่อมะลิกับคุณพ่อสมบัตินั้น

ประกอบ อาชีพ อะไรครับอาชีพอะไร
เป่าแคนครับผม หมอแคน เฮ้ยเก่งว่ะ หมอแคนนะครับ

ก็เริ่มฝึกมาครับ โอ้หก ขวบ หกขวบทั้งคู่เลย

สองท่านนี้เป็นที่กล่าวขวัญในในอีสานนะ

เดี๋ยวจะให้ พ่อ เขาโชว์ให้ดูนะถูก ต้อง

แต่พี่เฟิร์นกับพี่แซครับไปคนละหนึ่งคะแนนค่ะ

ได้ครับ มาดูครับไม่หนึ่งไม่เอามาเล่นบนเวทีนี้

เชิญชมการแสดงของพ่อลิและพ่อสมบัติได้เลยครับ
เย๊
ดีดีดีดี
ดีดีดีดีดีดี

หมอลำนี่หนูไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าเพื่อนหนูเรียนหมอหลักสูตรสี่ปีแล้วต้องไปต่อเฉพาะทางอีกสี่ปี
แต่ว่าหนูยังไม่เคยเห็นคนจบหมอลำค่ะ
โอเคอะเบอร์หนึ่งครับหมอลำคืออะไรครับ
หมอลำครับเป็นหมอนะครับว่างๆเขาก็มารับจ๊อปนะครับลำ
แบบนี้
กลับเข้าสู่รายการกันต่อนะครับเราอยู่กันที่ขอนแก่นแน่นอนครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของศิลปะการแสดง

การฟ้อนเราจะเน้นในเรื่องของการฟ้อนเป็นหลักเลย

เพราะเราจะมาตามหานาฏศิลป์อีสานตัวจริงครับ
นาฏศิลป์ที่เป็นเซิ้งฟ้อนถูกต้อง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู
ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เรามาเปิดตัวปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลยครับ

ค่ะอ้าวให้เขาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า

สวัสดีค่ะ ชื่อฟางค่ะ

ให้พวกคุณถามครับอยากถามอะไรถามมา

คือลักษณะการคล้ายการต่อยค่ะ
เป็นคล้ายๆต่อยต่อยลงมาต่อยลงมา

ต่อยต่อยค่ะ ต่อยลงมา

เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งสอยคืออะไร
สอยคือการพูดครับพูดซ้อย

เอาเชิญเลยครับ ครับผม

ฟ้อนกับเซิ้งต่างกันยังไงครับ เท่าที่หนูรู้ครับ

อังซานานิวก็ได้สารบัญก็ได้
ก็ฟอนต์สิบหกสิบแปด เอ่อคนละฟอนต์
คนละฟ้อนฟ้อนฮะฟ้อน เออเอาเบอร์หนึ่งดีกว่าไอ้นี่ไม่ได้เลยเลย หนึ่งเบอร์หนึ่งฟ้อน ครับผมเบอร์หนึ่งจะเป็นการย่ำยก

เออไอเนี่ยใช่ชัวร์เลย เบอร์สามครับหมอลำคืออะไรครับ

ต้องไปต่อเฉพาะทางอีกสี่ปี
อลำครับเป็นหมอนะครับว่างๆเขาก็มารับจ็อบเนี่ยครับลำแบบนี้ เป็นไงล่ะ กูได้อะไรบ้างเนี่ยกูได้อะไรบ้างเนี่ย หมอลำ เบอร์สามคะเวลาที่คุณไปเที่ยวร้านเหล้าตอนกลางคืนเนี่ยท่าเต้นประจำของคุณคือท่าอะไรคะ ขอดู ท่าหัวเข่าอักเสบ หัวเข่าอักเสบ ถามเบอร์สองแล้วกันค่ะ

นางไหทำไมเราถึงเรียกเขาว่าเป็นนางไหคะ
ลำคู่กับไหค่ะถ้าลำกับกองก็นางกองค่ะ

ลำกับแคนก็นางแคนนางชิงนางฉาบนางอะไรไป

ในสามคนนี้ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นตัวปลอม
คิดว่าตัวเองอะหนึ่งสองสามทำอาชีพอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยเลย

โอ้โหเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรผมเป็นนัก

เป็นธุ
กิจการค้าขายเออ ขายปลาทู

เบอร์สองแล้วลูกถ้าไม่เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์อะไรพวกนี้
ถ้าทำธุรกิจเป็นอาชีพอะไร

ใช่ฟ้อนผีฟ้าเคยได้ยินไหมครับ?

เขาฟ้อนทำไมฟ้อนเพื่ออะไรแล้วก็ทำเพื่ออะไรครับ

ก็อาจจะฟ้อนเพื่อสนุกค่ะ

เอ่ออาจจะเป็นการรักษาค่ะ

มันไม่รู้มันก็บอกเราไปถามผีฟ้า
มึงไปตามมาให้กูดิกูจะถาม มึงบ้าไหมไอ้เบอร์หนึ่งมึงลงมานี่ดิ ใจ

หมดเวลาพอดี

เมื่อกี้ถามไปแล้วพี่แซคได้อะไรบ้าง

เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามคนสาธิตการฟ้อนการเซิ้งให้ดูดีกว่า

อ้าวถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันจากหมายเลขหนึ่งครับ
เอ้าเบอร์สองกลับเข้าไปเบอร์สามครับ อันนี้แก้ม ไม่เนียนอะ
สามคนพร้อมกัน
ดีแล้ว

คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกเป็นไงบ้าง
เบอร์หนึ่งนิดน่าจะลำตามตามร้านลาบ
ขอบคุณนะครับน้องๆวงโปงลางนะครับ
หนุ่มปริญญาสาวมหาลัยด้วยนะครับ

เพราะเมื่อกี้เขาดูกันไปแล้ว พี่พี่ตัดเบอร์หนึ่งทิ้งไปนานละ
เฮ้ย ไม่น่าใช่ ตัดเลย ตัดเลยเหรอ
แต่ว่าเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยแน่นอนเลย
เบอร์สองอาจจะย่ำเท้าไม่ลงจังหวะบ้าง
แต่ว่าช่วงเวลาช่วงนี้ไปแล้วสวยงามมาก
นะแล้วก็เบอร์สามที่แกล้งมัดนู่นนี่นั่นน่ะ
แต่หลอกพี่ไม่ได้หรอกพี่อยู่วงการนี้มานาน

เต้นเหมือนลมชักอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ เธอสองคนเนี่ยใช่แน่

มีความมั่นใจมาก หนูรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพชรในตม เขาคือตม อ่า อ่า เขาคือเพชร หนูเลยรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งหนูจะประคองเขาไว้ โอ้ เอาจริงๆแล้วผมคิดเห็นเหมือนพี่นุ้ยนะฮะหมายเลขสองอะที่เขาบอก
ว่าเป็นนางงามใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะใกล้เคียงเพราะว่านางงามความสามารถเขาจะรอบด้าน นางงามนางงาม
แต่ที่ผมเล็งไว้ หมายเลขสามฮะ

เออเอาถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันครับ
สามท่านเลยนะครับดารามหาสนุกของเรา
ใครคือนาฏศิลป์อีสานตัวจริง

นี่แตกนะความคิดเห็นแตกต่างนะ

อ้าวยังไม่รู้นะ ว่าใครเป็น ตัวจริงแต่ช่วงหน้าครับ ค่ะยัง ไม่รู้
สามคนนี้เขายังมาโชว์ความสามารถให้ดูอีกครับ ครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับเกี่ยวกับนาฏศิลป์อีสานนะ
เป็นความสามารถส่วนตัวของเขา เขาจะโชว์อะไรแล้วเรามาชมกันถูกต้อง
แต่ที่แน่ๆก่อนที่เราจะไปพักชมสิ่งน่าสนใจ
ค่ะ ใช วันนี้ไหนๆก็มาแล้วพี่ แซคของเราค่ รับ ครับ

เจ้าหลายปานใดขึ้นฮอดสิตายก็คงบ่คือ เที่ยวตัว
ขอให้ตื่นได้อยากสิฟื้นจากฝันร้าย
คอยบอกโปรดตอบในยำเจ้าเฮ็ดอิหยังกับอ้ายไว้
อ้ายจน บ่เหลือชิ้น
ปล่อยให้อายมันตายไปเองมองนี่ดีกว่าบ่ใจ
ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำร้าย

เจ้าจำได้บ่
เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ

เข้ามาแทนกัน
สิตัวสิต้มยังกันอีก
บ่แม่นไขว้สวมเขามันจบลงแล้วความ

ลาเจ้าบ่เหลือภัยเจ้าจำได้บอกคนใครว่าเจ้านั้นทิ้งกันไป

ใครจะช่วยยอมมันเป็น กลับเข้าสู่รายการกันต่อเมื่อกี้ปิดเบรกไปด้วยเพลงปลงของคุณแซคชุมแพไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ตอนนี้มาถึงการแสดงความสามารถเฉพาะตัว
ของปริศนามหาสนุก

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้สองคะแนน
มาพบกับปริศนาเบอร์หนึ่งของเราก่อนเลย

ตัวตึงครับคุณนุ้ยมีปัญหากับเขามาก
แล้วชื่อโชว์ครับผมก็อยากดูแล้วครับ

ครอบครัวของผมปีศาจวายมันเอาไป

ด้วยพิษสุราทำให้เขานั้นเปลี่ยนไป
เปลี่ยนจากเด็กเล็กเป็นปีศาจที่โหดร้าย
มันมาทำไรเธอทำไมเป็นอยู่

ใครจะช่วยยอมมัน
สุราพิสโก
ชีวิตต้องพังทลาย
ต้องตกเป็นชาติปีศาจสุราเม
เชื่อผู้พันจับเอาไว้
ว่าชีวิตนี้ต้องมัน

ความสุขของคนนั้นอยู่ไม่ไกล

ย

มาพบกับโชว์ต่อไปดีกว่าของหมายเลขสองครับ

รำไหทองคำ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ไม่รู้เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์อีสานหรือเปล่า

มาแสดงบนเวทีครับ
ผีตาโขนครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อะ มี

ไม่ได้เป็นนาฏศิลป์เลยนี่คือ คุณแบบอัจฉริยะเลยนะ เบอร์สามเนี่ย กัก ไม่ให้เรารู้ความสามารถเขาเยอะ

ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูง

เขาลำได้แบบว่าสละสลวย

นะฮะเพราะยังไงฮะกลิ่นไอความเป็นนาฏศิลป์เนี่ย

แต่เบอร์สองเนี่ยฟันทงแน่นอนเลยชี้ชัดเลย
ใช่แน่นอนนางไหลำสวยขนาดนี้

เอาล่ะเพราะฉะนั้น

และรอบนี้พิเศษเพราะว่าได้สองแต้ม

ใครคือนาฏศิลป์อีสานตัวจริง

เอาแล้ว

น้องเฟิร์นทำไมฉีกมาหนึ่งครับ

วันนี้ไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูก

เปิดเน้นหน้าเขาเขาเหมือนเกาหลีใช่ไหม

อ๋อ เอาแล้วมีเหตุผลนะ

ใครคือนาฏศิลป์อีสานตัวจริง

ใครคือนาฏศิลป์อีสานตัวจริง

สาม สาม โอ้โห

ตัวอีกทีแนะนำตัวอีกทีนะ

ที่โรงพยาบาลราชธานีอยุธยาครับ

แต่อดิเลกก็คือวงตะโพนไทย

วันนี้ขอบคุณมากลูกขอบคุณครับตะโพนไทย นะครับขอบคุณตรงลงเลยลูกไป เอาละเอาแนะนำตัวอีกทีว่าจริงๆแล้วเป็นนาฏศิลป์ที่ไหนอะไรยังไงคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้
สวัสดีค่ะ นางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นน้องฟางค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขานาฏศิลป์ค่ะ
โอ้ยที่เดียวทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน น้องมิ้วเลยนะ สวัสดีค่ะ ชื่อนายณัฐกิจชัยวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อก๊อต
พี่แซคมีสามคะแนนเพราะว่ารวมมาจากรอบแรกด้วยอีกหนึ่งคะแนนนะคะ
แล้วก็พี่นุ้ยมีสองคะแนนแล้วก็พี่เฟิร์นหนึ่งคะแนนค่ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตในวันนี้คือคุณแซคชุม
และแน่นอนก่อนที่จะไปลุ้นรางวัลกันนะครับ
จากทางรายการน้องๆจากนาฏศิลป์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ
สาขาวิชานาฏศิลป์ชั้นปีที่

นะครับเขามีการแสดงนาฏศิลป์
รำเดี่ยวและรำคู่เป็นการแสดงในรูปแบบใหม่

การแสดงแบบนี้หาชมไม่ได้
เพราะว่าเป็นการแสดงที่เขาใช้จบหลักสูตร

นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา

จากนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีกว่าเธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
โอ้ยเด้นะ

แบบใหม่สมัยยุคนี้เด้อ
ที่เพิ่นเห็นเลี้ยวเบิ่งเต็น
กันมวนเซลเซลว่าแม่นแอวจนคอนหอ
นำเขาห้องย่องแล้วย่องนำแต่เพลง

ถิ่มปล่อยวางซอยสืบสร้างกันแน่เป็นหยัง
ซอยสืบสร้างกันแน่เป็นหยัง

สารนอเอาไว้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้

เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
บ
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้
เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้

เป่ายิงชุบ

มาถึงรอบแจ็คพอตเป่ายิ่งชุบมหาสนุกของเราแล้ว

สมา เอาอะไรต่อดีครับ เล็กจะซอย โอเคเล็กจะซอยฮะ

เป่ายิงชุบ
แต่ต้องเอาเงินสะสมให้ได้เยอะที่สุดครับ

เป่ายิงชุบ
สองหมื่นบา ท โอ้โห แม่นมาก

สองหมื่นแล้วนะครับ สองหมื่นแล้วอ้าว สองหมื่น แล้ว

เป่ายิงชุบ
หมื่นบาท โอ้โห

สามหมื่นแล้วเหลือแผ่นสุดท้ายกันแล้ว

อีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สี่หมื่น บาทกลับบ้านนะ
เสมอก็ได้ ห้าพัน แต่อย่าแพ้มาแล้วกัน ครับ

เป่ายิ งชุบ ยิง

ตำหรี่

เท่ากับว่าวันนี้นะครับน้องแซคชุมแพของเรานะครับ
รับรางวัลจากทางรายการไป

เอาเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันนะครับ ค่ะ

กระดาษครับโอ้ โหกระดาษเต็มเลยเพชรดีกรี กระดาษ

ไดกิน แค้น

และ สุดท้ายมิสทีนครับ

ขอบคุณนักแสดงทุกคนนะครับ
ที่มาร่วมสนุกกับรถม

แล้วก็ ขอบคุณนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ถูกต้อง
ในการใช้สถานที่ที่นี่ทั้งหมดเลย ค่ะ

สัปดาห์หน้าค่ะกับรถมหาสนุกทุกวันเสาร์
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้ามันไม่ใช่นะบางทีเราไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
รถมหาสนุก
โปรดติดตามตอนต่อไป